วันที่ประชาชนชาวจีนหรือว่าชาวไทยเชื้อสายจีน
จะได้ถวายเครื่องเส้นไหว้ให้แก่บรรพบุรุษนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นวันที่ประตูนรกเปิด
แล้วก็ให้วิญญาณต่างมารับส่วนบุญส่วนกุศลด้วย

เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของเมื่อวานนี้

ซึ่งบอกว่าไม่ค่อยจะคึกคักเท่าไหร่นักนะครับ

อาจจะเป็นเพราะเรื่องของเศรษฐกิจด้วย

เช่นขนมเทียนขนมเข่งและของขาว
เช่นไก่หมูเป็ดปลาและผลไม้ต่าง

เข้ามาจับจ่ายก่อนที่จะนำไปไหว้ศาสตร์จีน

เมื่อสอบถามพ่อค้าแม่ค้าก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะครับ
บอกว่าลูกค้าซื้อของไหว้น้อยลงกว่าปีที่แล้ว

กล้วยหอมคุณที่เรารายงานบ่อยแพง
แพงปีนี้แพงหวีละประมาณสองร้อยบาท

ส่วนการไหว้ของต่างที่เป็นอาหารสด

ทั้งนี้ประเพณีศาสตร์จีนตามความเชื่อปฏิทินจีนโบราณ

ลูกหลานจะแสดงความกระตันอยู่ต่อบรรพบรุษนะครับ
แต่ถ้าเป็นจันทรคติของไทย
วันศาสตร์จีนจะตรงกับวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนเก้า
ถ้าเป็นของจีนตรงกับวันขึ้น สิบห้า เดือน เจ็ด นะฮะ
ก็เป็นวันที่ประตูนรกเปิดให้บรรดาพูดผีออกเร่ร่อน

ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์และเพื่อเป็นสิริมงคล
คนไทยเชื้อสายจีนจึงแบ่งการเส้นไหว้ออกเป็น สาม ชุดนะครับ
แรกสำหรับไหว้เจ้าที่จะไหว้ในตอนเช้านี้แหละนะครับ

แล้วก็ชุดที่สามสำหรับไหว้พูดผีวิญญาณพเนจรนะครับ

คือนำเครื่องเส้นไหว้ไปขอพรเทพเจ้า
ตามสารเจ้าและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ก็ไม่ถือเป็นการผิดประเพณีด้วยนะครับ
ถ้าเป็นภาษาจีนเทศกาลนี้เรียกว่ากุยเจีย
กุยเจียหรือว่าหวางเหลินเจียนะฮะ
กุยแปลว่าผีเจียแปลว่าเทศกาล
ส่วนหวางเหลยแปลว่าคนที่ตายไปแล้ว
ก็นี่แหละครับเป็นเทศกาลที่ประตูนรกเปิด

วิญญาณจะออกมารับส่วนบุญส่วนกุศลนะฮะ